สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์ใกล้ช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ ดารานักแสดงหลายคนเลย วางแผนที่จะไปเที่ยวไปพักผ่อนกัน รวมถึงนักแสดงอย่างแพตตี้อังสุมารินนะคะ แล้วก็นักร้องหนุ่มแดนวรเวทด้วยค่ะ แต่ว่างานนี้บอกเลยนะคะ แดนเขาใจป้ำพาไปทัวร์ไกลถึงยุโรปเลยค่ะ
ถึงแม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์สวีทออกมาให้ได้เห็นบ่อยๆนะคะสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มเสียงดีแดนวรเวทแล้วก็หวานใจหน้าใสสาวแพตตี้อังสุมาลิน
แต่งานนี้หนุ่มแดนก็เตรียมโชว์หวานค่ะ
ควงสาวแพตตี้ไปเคาน์ดาวน์ไกลถึงยุโรป

หลังจากที่เจ้าตัวนั้นโหมทำงานหนัก
ไม่มีเวลาได้เติมความหวานให้กันสักเท่าไหร่

เปย์หนักให้หวานใจตลอดฟรีนะคะฟรีตลอดทั้งทริปเลยค่ะ
โดยนักร้องหนุ่มนั้นก็ไม่ปฏิเสธ
บอกว่าเป็นหน้าที่แล้วก็ตั้งใจมอบเป็นของขวัญให้ตัวเอง

ก็ไปวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
ก็นานเหมือนกันคือคิวล็อกไว้ก่อนนะครับ
หมายว่าจะไปที่ไหนก็เพิ่งมาตอนกระชั้นกระชั้นเนี่ยค่ะ
ครับคือมันมีเป้าหมายสองอย่างนะครับ
อันแรกก็คือ ทำให้เราได้มีช่วงเวลาที่ได้พบปะพูดคุยกันบ้างนะครับ
สองก็คือขอไปพักผ่อนหน่อยครับ
อยากจะแบบ นั่งอยู่เฉย อากาศดีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เผื่อจะได้ชาร์จพลังหน่อย
หลายคนมองว่าเราเป็นป๋าเพราะว่าแบบเหมือนทริปนี้จะเป็นแบบทริปที่เราออกตังค์เอง มันเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยครับ ครับผม

เพราะช่วงนี้ผมทำงานหนักมากครับก็น้องก็เป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ

นะครับก็อย่างน้อยก็เป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน
เห็นเขารักกันเราก็ดีใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็คงจะมีภาพหวานภาพสวยมาฝากแฟนกันอย่างแน่นอนค่ะ